ต่อกันที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยกันบ้างนะคะชุดที่ทำศึกฟุตบอลโลกที่ฝรั่งเศสระหว่างวันที่ เจ็ด มิถุนายนถึง เจ็ด กรกฎาคมนะคะ
เตรียมที่จะกลับมาฝึกซ้อมในวันที่หกมกราคมนี้ค่ะ
ก่อนจะมีคิวลงเตะโทรนาเมนต์พิเศษที่ไซปรัสในเดือนมีนาคมค่ะ
ส่วนเรื่องของเกมอุ่นเครื่องนะคะโค้ชหนึ่งก็บอกว่ายังไม่มีการยืนยันโปรแกรมค่ะ
แม้ว่าจะมีหลายชาติติดต่อเข้ามา ซึ่งทีมเองก็อยากจะมีโปรแกรมการลงแข่งขันประมาณ สองถึงสาม นัด